ประเทศไทยมีกลุ่มชนเชื้อสายลาวอยู่จำนวนมากแม้จะมีวิถีชีวิตกลมกลืนกับวัฒนธรรมไทยแต่ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ประจำเผ่าพันธุ์ของตนไว้เช่น
ชาวล้านนาเดิมเรียกว่าลาวพุงดำเพราะชอบสักที่พุงตั้งถิ่นฐานอยู่ทางเหนือตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นไปจนถึงลำปางลำพูนเชียงใหม่
ชาวล้านช้างเดิมเรียกว่าลาวพุงขาวเพราะนิยมสักตามตัวและขาแต่ไม่สักที่พุง
ชาวล้านช้างก็คือชาวลาวเวียงจันทร์และชาวลาวในภาคอีสานของประเทศไทย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน